กลับมาในช่วงนี้ค่ะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
คือเราท่านเนี่ยทุกวันนี้ก็อาจจะรู้จักเคยเจอ
แต่ต้องบอกว่าเวลาไปคุยเนี่ยแก๊งนี้มันมีวิธีการค่ะ
หลอกล่อจนถึงแม้ว่าเรารู้แล้วเราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ด้วยเช่นเดียวกัน
มีวิธีใหม่มาเรื่อยเลยค่ะล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียหายนะคะ
คราวนี้เป็นพิธีกรทีวีช่องดังด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเธอเจออะไรค่ะ
เอ่อหือหื้อหือไม่มีความเป็นใดนะครับที่จะต้องส่งให้กับทางตัวคุณ
คุณเข้าใจในการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ผิดหรือเปล่าครับ
ตอนนี้สถานะของคุณเนี่ยคือผู้ต้องสงสัยนะ
อืมอืมเข้าใจค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หนูแค่แค่กลัวมากเลยเพราะว่ามันไม่รู้ว่าคนที่เขาเอาชื่อหนู
อะไรพวกนี้ค่ะเอาไปทำอะไรที่มันไม่ดีบ้าง

เนี่ยค่ะคือดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะ
เคย มีประวัติว่าโดนเอาชื่อไปแอบอ้างอืม
แล้วตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนที่ทำให้

ว่าครั้งนี้มันจริงหรือมันไม่จริง
ที่คุณผู้ชมได้ได้ยินเมื่อสักครู่นี้คือเสียงของมิจฉาชีพ
ที่คุยกับคุณอ้อพัทธีมาโกมลบวรกุล
ซึ่งเธอเป็นพิธีกรรายการดังทางสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
เธอเอาคลิปนี้ค่ะไปเป็นหลักฐานแจ้งความที่สนทองหล่อ
หลังจากตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้โอนเงินกว่าหนึ่งล้านบาทคุณผู้ชม

บัตรใบนี้เดี๋ยวดิฉันจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาเรื่องนี้ไปโพสต์เป็นอุทาหรณ์
ว่าชื่อแก๊งนี้โทรหา
แล้วอ้างชื่อของเธอบอกเนี่ย
ไปอยู่ในคดีฟอกเงินระดับประเทศ
ถ้ามาถ้ามาเรื่องนี้เริ่มคุ้นใช่ไหมคะ

โอนสายคุยกับตำรวจยศภูมิกับ
เธอก็พยายามสอบถามกลับให้อีกฝ่ายยืนยันตัวตน
ปรากฏว่ามิจฉาชีพเนี่ยขู่กลับค่ะ
ขู่เธอกลับบอกถ้าคุณสงสัยเจ้าหน้าที่แบบนี้
อาจจะถูกดำเนินคดีเพิ่มฐานดูหมินเจ้าพนักงานนะครับ
ขู่กลับมาแบบนี้เธอตัดสินใจแอดไลน์วีดีโอคุย
กับอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปตามแผนของมิจฉาชีพเลย
จนสุดท้ายมิจฉาชีพหลอก
ว่าถ้าบริสุทธิ์ใจถ้างั้นต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบ
โอนไปค่ะสุดท้ายถูกบล็อกช่องทางติดต่อ
จึงได้รู้ว่าถูกหลอกแน่แล้วค่ะ
คุณอ้อล่าสุดไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ที่สนทองหล่อ
ตำรวจกำลังประสานหน่วยงานในสังกัด
รับผิดชอบคดีคอร์เซ็นเตอร์เพื่อแกะรอย
คุณอ้อเปิดใจถึงสาเหตุการโอนเงินว่าทำไมถึงโอน
ต้องการยืนยันเธอบอกเธอต้องการยืนยัน
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีอาทยากรรม
เพราะว่านี่ไงเธอเองเนี่ยมีประวัติ
คือเธอเคยถูกอ้างชื่อเอาชื่อเธอไปใช้ มาก่อน
เธอก็เลยกังวลตรงนี้มีความกังวลอยู่แล้ว
คือได้ยินข่าวคอลเซนเตอร์เหมือนกัน
แต่ว่าเราไม่รู้ว่ารูปแบบที่เขามาหาเรา

แล้วบังเอิญว่าจุดนั้นมันเป็นจุดอ่อนของอ้อพอดี
ซึ่งเป็นจุดที่เราแบบเคยมีประสบการณ์ที่แบบ
คนแอบอ้างชื่อเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี
เราก็เลยคิดว่าแบบมันคงเป็นเหมือนเดิมเลย

แล้วทำให้เรากลัวทำให้เรากังวล
ทำให้เราขาดสติในช่วงเวลานั้นไปเลย
คือโอนหมดบัญชีคือเป็นเงินที่เราแบบได้จากการทำงาน

แล้วเพื่อการแสดงที่แสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจอะไรอย่างนี้

เพื่อความบริสุทธิ์ใจเราก็ให้ไปเต็มที่เลย

แล้วมันก็เป็นเหยื่อของมิจฉาชีพจนได้
นี่ค่ะนี่คือขนาดรู้รู้สตอรี่อยู่แล้วนะคะ
คือเธอมีเขาเรียกอะไรอะ
ถูกถูกหลอกถามไง

ไอ้อ่อนตามบทก็มี

พอเห็นเรามีจุดบอดปุ๊บมันขยี้เลย

เพราะฉะนั้นถ้าเราจิตไม่แข็งไม่ต้องคุย

แล้วอย่างที่บอกค่ะเธอก็ขอตรวจสอบบัตร
เรื่องบัตรเนี่ยค่ะนะคะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบ
บัตรตำรวจปลอมที่มิจฉาชีพส่งมา
คือคุณอ้อก็ขอดูบัตร

ปรากฏว่า ลงไปที่สพเมืองระนอง
ไปพบกับพันตำรวจเอกพรพรมจักษุรักษ์

เมืองระนองท่านภูมิกับบอกว่า

เป็นภาพท่านจริงแต่หมายเลขบัตร

ตำรวจภูทรภาคไม่ใช่ค่ะ
ผิด ละนองเนี่ยมันต้องแปดมั้งถ้าผม

บัตรนี้ลงไปว่า

ท่านบอกไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย

เราต้องไปตรวจสอบบัตรอีกอยู่ดีว่าถูกต้องหรือเปล่า
รูปอาจจะใช่ชื่ออาจจะใช่
แต่รายละเอียดอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ ครับ เราก็ได้ดำเนินการ แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะครับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรเข้ามานะครับก็
ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อ

มาตลอดนะครับ ก็อยากให้ท่านตกใจนะครับให้ตั้งสติต่างๆนะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ ต่างๆ เพราะว่าส่วนราชการ เองโดยเฉพาะสถานีตำรวจจะไม่มีการติดต่อ
ไปหาท่านทางโทรศัพท์นะครับ

คือมุกล่าสุดของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

หลังจากนั้นโอนสายหาตัวละครปปง.

ให้ไปตรวจสอบแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
คือถ้าลงท้ายด้วยการให้โอนเงินนะ

เงินสดมันจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินได้ยังไง
ถ้าจะดูเส้นทางการเงินอย่างน้อย

จะเอาเงินสดไปตรวจสอบเส้นทางการเงิน

เขาก็บอกว่าระมัดระวังนะคะ

แล้วสิ่งนี้เนี่ยตำรวจเน้นย้ำเลยนะคะ

เพราะว่าจิตวิทยาของทางแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

ในการที่จะขยี้เราทำให้เราหลงเชื่อได้ในที่สุดนะคะ
สำหรับการจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยค่ะ
ล่าสุดทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตร.

ควบคุมตัวแล้วก็ช่วยคนไทย
ที่อาคารทาวน์โฮมหรู สิบ ชั้น ถนน หนึ่งเก้าสี่ ซี เขต สี่
เมืองพระศรีฮนุที่กัมพูชา
ก็ควบคุมตัวได้ ยี่สิบสี่ คนนะคะ
ทั้งหมดนี้อ้างว่าถูกหลอกมาทำงานให้เป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
เนี่ยค่ะภาพตอนที่เข้าไปช่วย
จะเรียกช่วยหรือเข้าไปจับกลุ่มดีนะคะ
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผบตร.
ตรงไปกัมพูชาเลยค่ะไปหารือกับพบตรกัมพูชา
เข้าพบคนไทยที่อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่
ซึ่งในจำนวนนี้ต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
ตามกฎหมายของกัมพูชาและถ้ามีคนเข้าข่ายความผิด
ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะพบตรไปกัมพูชาแล้วนะคะ